นี่เป็นอาหารป่าบนดอยหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
เป็นเรื่องราวเมนูของชาวปากาเกยอค่ะเอหนุ่มคนนี้เขาถืออะไร
จะพาเราไปกินเมนูอะไรตามไปดูหน่อยจ้า
ไปพาไปเปิดประสบการณ์เมนูอาหารบนดอยบ้างดีกว่า
อะไรกันครับเนี่ย งงใช่ไหมล่ะเออ
มันคืออะไรอยู่ตรงต้นไผ่ต้นนี้เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะ
เขาบอกว่าหนุ่มคนนี้นะเป็นชาวปากาเกยอค่ะเขาชอบพาเข้าป่าไปหาของกิน
แล้วก็นำวัตถุดิบมาประกอบอาหาร อย่างวันนี้เขาพาเราไปหาเบาะเกิกเคราะห์
เบาะเกิดเคราะห์เป็นภาษาปากากยอนี่แหละนะหรือถ้าเรียกแบบภาษากลางคือ
เห็ดสถานฟ้า ลักษณะของเห็ดสถานฟ้ามันจะใสๆคล้ายๆกับ สาหร่าย อ่า ค่ะ
แต่ชอบเกิดอยู่ตามต้นไผ่ปีนึงขึ้นครั้งเดียวค่ะคุณชนะคุณใบตอง
พอเก็บมาได้ตามความต้องการแล้วล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วนำไปประกอบอาหาร
ส่วนใหญ่จะทำเป็นยำค่ะคล้ายยำเห็ดอะเนาะพอล้างเสร็จแล้วนะเอาไปต้มให้สุกก่อนค่ะ
อารมณ์เหมือนเห็ดหูหนูเลย
พอต้มต้มให้สุกเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะต้องถึงเวลาที่นำมาทำยำแล้วค่ะ
ก็ต้องทำเครื่องยำค่ะใส่เครื่องหอมต่างลงไปตามด้วยพริกกระเทียมใส่ผงนัวใส่เกลือมะนาว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะแล้วก็นำเบาะกึกเคราะห์นี่แหละมาคลุกเคล้าคนเข้าไปนี่ทำกันเป็นกระด้งเลยนะ คนคน ดูดิ
คนใส่เข้าไปค่ะแค่นี้เสร็จ เสร็จแล้ว
เขาว่ากันว่ารสชาติเนี่ยจะแบบเปรี้ยวแซ่บส่วนเนื้อสัมผัสจะกรึบ

เพราะมันเป็นเห็ดอะเนาะแล้วทานกับ ทานกันแบบเป็นครอบครัวตั้งวงทานกันแบบนี้โอ้โหอิ่มอร่อยฟินจริง

เออทานแบบทานแบบสดเลยก็ได้หรือทานคู่กับข้าวก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญากันไปด้วย
บอกว่าไอ้พวกเมนูอย่างนี้ทางเหนือเขาจะใส่ถั่วเน่า

เป็นกระบวนการหมักอาหารอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้สารอาหาร

แบบว่าเอาไปปิ้งไปปิ้งมา

ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นเนอะ

แต่ละพื้นที่เขาก็เก็บวัตถุดิบตามป่าตามเขามาทาน

สถานฟ้ามีโอกาสลองไปหาทาน